ชายพิการสู้ชีวิตปลูกข้าวโพดขาย

แต่ทีนี้เขาลงไปซ่อมปั๊มน้ำ
แล้วก็พลาดฮะตกสระน้ำ
จนกระทั่งทางญาติเนี่ยคือต้องไหว้วอนว่า
ไหว้เลยนะไหว้สารไหว้เจ้าพ่อไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอเถอะเปิดทางให้เจอผู้ชายคนนี้ฮะ

ในการค้นหาร่างของนายธวัชชัยสวัสดิ์อายุสี่สิบปี

หายลงไปในสระน้ำที่หมู่บ้านหนองมันปลาอำเภอกบินบุรี

แล้วก็มีลูกสาวของเขาเรียนอยู่ชั้นมสองนะครับ
ร้องไห้ระงมอยากให้พบร่างโดยเร็ว

เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
นายธวัชชัยไม่ได้ไปรับลูกที่โรงเรียนอย่างที่เคยไป
กระทั่งทุกคนออกตามหาก็มาพบรองเท้าของนายธวัชชัย
คือถอดทิ้งไว้ริมขอบสระน้ำนะครับ
ข้างกันมีอุปกรณ์ในการซ่อมนะฮะ
ก็คือประแจเลื่อนสำหรับซ่อมปั๊มน้ำอยู่ด้วย
คาดว่านายธวัชชัยมาซ่อมปั๊มน้ำ
แล้วพลัดตกลงไปในบ่อนี่คุณลักษณะตรงนี้นะฮะ
ซ่อมปั๊มซ่อมท่อแบบนี้แล้วพลัดตกลงไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำช่วยกันในการค้นร่างภายในสระ

แล้วก็เต็มไปด้วยหนามกิ่งไม้จมอยู่ใต้น้ำ
การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ
สุดท้ายคุณผู้ชมพบร่างของนายธวัชชัยนะฮะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านหนองมันปลา
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เช้า
ผู้ตายออกมารดน้ำต้นข้าวโพดที่ปลูกไว้
แล้วก็ปั๊มน้ำสูบน้ำมันไม่ขึ้นมันเสีย
ก็เลยไปวิ่งหาซื้ออะไหล่มาซ่อมทั้งวันเลย

กระทั่งช่วงเย็นผู้ใหญ่ก็ผิดสังเกต
ช่วยกันตามหาว่านายธวัชชัยหายไปไหน
แล้วก็มาพบตรงนี้พบประแจเลื่อนพบรองเท้า

แล้วก็สุดท้ายก็เจอเป็นศพจริงนะครับ

ผู้ตายเป็นคนพิการจากอุบัติเหตุ

แม้จะเลิกรากับภรรยาแต่ก็เลี้ยงลูกสาว
เรียนอยู่ชั้นมสองด้วยความไม่ย่อท้อ
ถึงตัวจะพิการแต่ก็หาเงินส่งลูกเรียน

กับครอบครัวของนายธวัชชัยด้วยนะครับ
มีใครรู้พอแม่กลับมาจากเกี่ยวข้าวก็มามาไม่ไม่เห็นลูกอยู่ว่าเอ๊ะรถจอดแล้วไปไหนกันหมดก็เลยเดินมาดูที่ปั๊มน้ำตรงตรงที่เกิดเหตุเนี่ยครับพอมาเห็นแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะเห็นรองเท้าเครื่องมืออยู่ลูกไปไหนถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยน่าจะลงไปไปดูที่ปั๊มน้ำที่หัวกะโหลกที่ปั๊มน้ำน่าจะจมน้ำในช่วงในช่วงนั้นแหละครับ เนี่ยสุดท้ายก็เจอศพจริงๆนะครับ ค่ะ